คุณผู้ชมมาผู้ชายคนหนึ่งเดินดุ่มไปไปจุดไฟเผามินิมาตร
เผาเพราะว่าเขาบอกว่าข้างในมันมีคนส่งสัญญาณรบกวนสมองเขาเขาอยู่ไม่ได้
หยุดซะเขาก็เลยเผามันซะเลยแบบนี้อะไปดูภาพเลยฮะ
ดูเอาละกัน นี่ขี่รถเสร็จจอดปุ๊บนี่เอาไฟแช็กจุดใส่ถุงขนมที่เป็นพลาสติกอะ ค่ะ
เขาบอกว่าก็ในนี้มันมีคนส่งสัญญาณ
เขาชื่อว่าสัญญาณ วี ทู เค อะ รบกวนสมองเขาเขาอยู่ไม่ได้ ค่ะ อืม
ต้องเผามินิมาตรนี้ซะเพื่อให้คนคนนั้นหยุดการกระทำนี้ซะ
อะไรก็ไม่รู้นะฮะนี่ฮะวงจรปิดจับภาพไว้ได้เอาให้ดูภาพวงจรปิดกันก่อน
ทำไมถึงทำแบบนี้คือมินิมาตรอันนี้เขาอยู่ในปั๊มอีกทีหนึ่งปั๊มน้ำมันนะ
โชคดีนะพนักงานเขาเห็นแล้วก็เอาถังดับเพลิงมาฉีด
เพื่อให้ไฟมันหยุดแค่นั้นก่อนไม่งั้นนะโอ้ยลุกลามบานปลายใหญ่โตแล้วอยู่ในปั๊มน้ำมันด้วยไง
ปั๊มนี้อยู่ริมถนนมิตรภาพครับช่วงตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
คุณผู้ชมนี่นะหลังจากนั้น ตำรวจสภ. มีลูกค้า ไหมตอนนี้โนนสูงไปเลยครับตามแกะรอยผู้ชายคนเมื่อกี้
หนุ่มวางเพลิงเมื่อกี้ไปจับกลุ่มได้นะฮะไปจับกลุ่มได้นี่นี่ชื่อว่านายุทธภูมิหรือว่าในเบียร์อายุยี่สิบแปดปี
ยังใส่ชุดเดิมชุดที่เห็นในภาพเมื่อกี้ ผมยอมรับว่าผมไปเผาจริง ค่ะ
ตำรวจบอกมาคุยกันซิว่าไปเผาทำไมเอาตัวไปทำแผนไปชี้จุดที่เผาหน่อยสิ
คุณผู้ชมเดี๋ยวหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะมันคืออะไรคือเขาบอกกันไว้ว่า
มันเป็นคลื่นในการที่ใช้รบกวนสมองหรือว่าสั่งจิตให้แบบว่าคนนั้นเนี่ย
ทำพฤติกรรมบางอย่างตามคำสั่งของเจ้าของคลื่นที่ปล่อยออกมา
เขาเชื่อกันว่ามันเป็นโครงการทดลองเกี่ยวกับในสงครามในยุคก่อน
ว่าอันนี้ไม่มีอยู่จริง แต่พ่อหนุ่มคนนี้เขาเชื่อว่ามันมีอยู่จริง
แล้วแถมสำคัญนะมาจี้ที่หัวใจเขาทำให้เขาอึดอัดแล้วเขาอยู่ไม่ได้
เขาเลยต้องมาเผาร้านนี้ซะเพื่ออะไรรู้ไหม
คำถามคือแล้วไอ้ถุงขนมมันเกี่ยวข้องอะไรกับกับคนคนที่ที่เขาอ้างว่าส่งคลื่น บี ทู เค
คุณผู้ชมก็คงจะมีคำตอบในใจว่าพ่อหนุ่มคนนี้มันเป็นอะไรกันแน่
เพราะหนุ่มคนนี้ในเบียร์นี้เคยก่อเหตุ

เอาฟังจากปากเขาสิเอาเป็นอะไรเบียร์เอาตอบหน่อย
เรามีความคิดยังไงไหมคิดจะไป เพราะว่าผมถูกรังแกโดยคืน บี ทู เค ครับ จากอย่างนะ

คือเขาส่งสัญญาณมาบอกยังไง อ่าเป็นคลื่นที่

แต่เขาจี้มาที่หัวใจเฮ็ดให้บ่เป็นตาอยู่ครับ

เพราะว่าตอนนี้มีผู้เป็นเหยื่อผมเยอะมากครับ

เบียร์ ถามเบียร์ไม่น่าจะรู้เรื่อง

พ่อของเบียบอกว่าลูกผมเป็นจิตเวท

เอายาจิตเวทมาให้ตำรวจกับนักข่าวดูนี้
ผมเคยพาไปรักษากันในถุงในมือของพ่อน่ะ
มีถุงยาผู้ป่วยจิตเวทของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีอยู่
คือเอามาแสดงให้ดูว่าเนี่ยจริงป่วยจริง
ใช่แล้วบอกว่าเบียร์เป็นลูกชายคนโตผมนะ

ช้ำใจหนักเสียใจหนักอยู่ไม่ได้

เบียร์นะเนี่ยเบียร์ต้องหันไปมองหน้าพ่อ
แล้วดูพ่อสิดูลักษณะท่าทางสีหน้าของพ่อ

และหน้าพ่อดูเสียใจแล้วดูแบบอีกแล้วเหรอ
แต่ในตานั้นรักเบียมากนะ

เหตุผลคืออกหักก็เลยเสพยา

หลังจากนั้นก็หลุดโลกไปเลย
ไม่ยอมกินยารักษาอาการทางจิตอย่างต่อเนื่อง
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อมเรื่องของเป็นผู้ป่วยต่างนานา
ตั้งข้อหาวางเพลิงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยว

แล้วเอาตัวของเบียร์ไปให้หมอตรวจร่างกายใหม่
เขามีอาการป่วยจิตจริงหรือไม่อย่างไร
นะฮะแล้วก็จะว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปนะครับ
คืนนี้ยังแค่เผาแบบเชลล์ขนม
ถ้ามากกว่านี้ถ้าเขาไปเผาสถานที่หรือไปก่อเหตุอันตรายกว่านี้จะทำยังไง

แล้วคุณคิดดูนะไอ้ขนมเรานึกภาพขนมก๊อบแป๊บมันติดไฟง่ายนะ